เพื่อพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะหันมาปลูกนี่ฮะ

เขาบอกว่ารสชาติหวานอร่อย
จนตอนนี้เป็นที่นิยมในการปลูกแล้วนะฮะ
นี่เป็นมันเทศญี่ปุ่นพันโอกินาว่า
อุ้ย เอา ให้ โอกินาวะ ให้อย่างเงี้ยเหรอ เอาเอา เออครับ โอกินาวะ
แล้วก็ปลูกในพื้นที่ขนาด๑ไร่

ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
มันโอกินาว่าแต่ปลูกที่ขอนแก่น

เป็นมันเป็นคล้ายสีม่วงหรือเปล่าครับ
มันแบบนี้มันม่วงใช่ไหม มันม่วง คุณป้าเนี่ยได้มีการทดลองปลูก
ทดแทนมันสัมปะหลังที่ปลูกมานาน
แล้วก็ไปเจอวิกฤตราคาตกต่ำ

อันนี้เป็นชมหน้าของมันเทศญี่ปุ่นโอกินาว่านะครับ
คุณป้าวิไลเล่าให้ฟังบอกว่ามันเทศญี่ปุ่นขายได้ทั้งยอด

ในตอนแรกได้ทดลองปลูกมันเทศญี่ปุ่นในพื้นที่สองงาน

ยอดมันเทศญี่ปุ่นขายได้เงินกว่า เจ็ดหมื่น บาท
ครับ นี่ ลงทุนไป สองหมื่น นะฮะ อุ๊ย กำไร หลายเท่าเลยนะ ค่ะ
จากนั้นเมื่อหัวมันโตพอก็เก็บหัวมันขายได้อีก
สร้างรายได้ดีกว่าปลูกมันสำปะหลังมาก
จึงต้องเพิ่มพื้นที่ในการปลูกเข้าไปอีกหนึ่งไร่
ส่วนคนที่เข้าไปชิมถึงในสวนในไร่บอก
อร่อยจังเลยคุณป้าวิไล นี่ได้กินกันสดๆเลยนะ นะครับครับ อืม
แล้วก็คุณป้าบอกว่าเนี่ยเก็บหัวมันขายเนี่ย

มีบริษัทมารับซื้อมันเทศญี่ปุ่นถึงไร่
ประกันราคาด้วยรับซื้อหัวมัน
ไว้ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาทนะครับ

มันสัมปะหลังนะครับประมาณสักสองบาทเองนะ
นี่สามสิบบาทเลยนะครับ

ง่ายง่ายก็มันเฮาธรรมดาเฮาบ่ได้นั่นลำไร
วันนั้นเขาไม่ได้ขีดเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ
เขาบอกว่าปลูกง่ายไม่ต้องใส่สารเคมี

นี้ปลูกมันสับปะหลังแต่ตอนนี้นะครับ

ราคาดีมาก ครับ แล้วก็ปลูกง่ายกว่าด้วย ไม่ร่ำไรนี่แปลว่ามันง่ายไง

เพราะว่ามีคนมาซื้อถึงไร่ใช่ไหม

เพิ่มการเรียนรู้การปลูกพืชใหม่
ที่มีความต้องการของตลาดที่กว้างมากขึ้นด้วยครับ
สำหรับเมนูมันม่วงเป็นที่นิยมมีมากมายนะฮะ

ขนมไข่นกกระทามันม่วง
อันนี้เคยทานสีม่วงแปลกดี
แต่ก่อนขนมไข่นกกระทาก็จะทอดเป็นสีเหลืองทองใช่ไหม
ตอนนี้ทอดเป็นสีออกม่วงหน่อย
แล้วก็รสชาติก็จะหวานหอมไปอีกแบบนะครับ

พายมันม่วงหรือว่าจะเป็นพุดดิ้งสาคูมันม่วง

อันนี้เป็นตัวอย่างของเมนูเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าเราก็เอาเรื่องของคุณป้าวิไล
ซึ่งเป็นตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรมาให้ดูกันนะฮะ
น่าสนใจตรงที่ลงทุนไม่แพงมาก
กำไรสูงการดูแลไม่ต้องยุ่งยาก
อันนี้สำคัญ มารับซื้อถึงที่รับประกันราคาอีกต่างหากนะฮะ